มีคลิปคลิปหนึ่งนะคะแห่แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
เป็นการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจทางหลวงในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยนะคะ
คือในขณะที่ออกปฏิบัติงานไปเจอผู้ป่วยท่านหนึ่งเป็นผู้สูงอายุค่ะ
อาการเป็นโรคหายใจขออภัยนะคะโรคหัวใจกำเริบ
หลังจากนั้นนะคะในช่วงที่นำตัวส่งโรงพยาบาลช่วยกันปั๊มหัวใจ
อยู่ในรถตำรวจนั่นแหละไม่ใช่รถพยาบาลด้วยนะ
รถตำรวจพาคุณผู้ชมไปดูคลิปก่อนค่ะ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์เนี่ยนะคะเกิดขึ้นสิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจทางหลวงปัตตานีนะคะ

นายออกตรวจในเขตพื้นที่รับผิดชอบ
หลังจากนั้นค่ะไปพบรถเครนของบริษัทบริษัทหนึ่ง
จอดขวางการจราจรอยู่บนถนนหลวงสายสี่
อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี
หลังจากนั้นค่ะมีผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่ง
มาขอความช่วยเหลือนะคะแจ้งว่า
พ่อของตัวเองเป็นคนขับรถเครนคันนี้
นอนหมดสติอยู่ในรถทราบชื่อภายหลังนะคะ
ชื่อว่านายซาการียาโต๊ะแหวเป็นชาวยะลา
ตำรวจทางหลวงค่ะรีบเข้าไปเลย
อุ้มออกมาจากรถเครนนำตัวขึ้นรถวิทยุ
แล้วก็พยายามจะนำส่งรองโรงพยาบาลหนองจิกทันที
โดยมีลูกชายของซาการียาก็คือคนป่วยเนี่ย
จนถึงโรงพยาบาลเลยนะคะ
นี่เป็นคลิปที่ถ่ายในช่วงเกิดเหตุที่เกิดขึ้น
ภายในรถโดยตำรวจเนี่ยนะคะ
ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุ
มีการนำคลิปนี้แชร์ลงไปในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
โดยเฉพาะเพจของตำรวจที่มีชื่อว่า
ตำรวจทางหลวงปัตตานียะลานราธิวาส
หลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปถูกแชร์ออกไป
ชาวเน็ตแห่มาชื่นชมมาแสดงความคิดเห็น
ชื่นชมเหล่าตำรวจที่ช่วยเหลือชีวิตชายสูงอายุคนนี้ได้อย่างทันท่วงที
ก็คือพาถึงมือคุณหมอได้สำเร็จเนี่ยนะคะ
ส่วนอาการตอนนี้รอเช็คอยู่นะคะว่าเป็นอย่างไร
แต่อย่างไรก็ตามชื่นชมการทำหน้าที่ของคุณตำรวจค่ะ